มาต่อกันที่สาวหมวยอินเตอร์คนนี้ดีกว่า
ค่ะสำหรับสาวคริสหอวังนะคะต้องบอกเลยว่า
ก็มีกระแสข่าวออกมาให้เราได้อัปเดตกันเลย
ถูกวางบทไว้เป็นสาวแพนเค้กเขมมะนิด

หลังจากฝากฝีไม้ลายมือผ่านละครเรื่องแรก

แต่ก็ไม่วายโดนข่าวเมาส์ว่าบทบาทที่เจ้าตัวได้รับนั้น
ก่อนหน้านี้ได้วางตัวนางเอกสาวเรื่องราวดีแพนเค้กเขมมะนิดไว้
งานนี้สาวคริสก็เผยว่าไม่ทราบเรื่องนี้มาก่อน
รวมถึงไม่ซีเรียสที่มาแทนที่ใคร
เพราะงานละครสามารถมีการเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลา
อกจากนี้เจ้าตัวยังอัปเดตเรื่องหัวใจกับไฮโซเซน

ส่วนเรื่องสละโสดก็ยังคงมองเป็นเรื่องไกลตัว
ถึงแม้ว่าจะถูกเพื่อนแก๊งนางฟ้ากดดันก็ตาม

เธอก็มีวางแผนเตรียมจะฝากไข่ไว้
เผื่ออนาคตอยากจะมีทายาทค่ะ
คริสไม่ทราบเลยค่ะ
คือไม่รู้ว่าจริงเป็นใครมาก่อน
หรือว่าใคร confirm หรือไม่ confirm หรืออะไรอย่างนี้ค่ะ
แต่ว่ารู้อีกทีก็คือคริสเป็นเมียน้อยแล้วค่ะ
เดี๋ยวถ้ามีเมื่อไหร่จะรีบมาบอกค่ะ
แต่อาจจะยังไม่ใช่เร็วนี้

เหมือนแบบเหมือนบอกว่าเพื่อนแต่งงานแล้วสนุกมาก
เหรอชีวิตแกเหมือนเดิมเลยนะบอกเออชีวิตฉันเหมือนเดิมเลย
แต่สนุกมากหลอกหลอกแน่ๆแบบว่าคือทุกคนอยากให้
อยากให้แบบเหมือนข้ามฝั่งไปด้วยกันอย่างเงี้ยค่ะ ผู้ช่วยมีเกริ่นๆอะไรบ้างไหมคะ
เดี๋ยวพร้อมแล้วพร้อมแล้วมาบอกดีกว่า
มีน้องมีน้องเหมือนพี่แอนอะไรอย่างเงี้ยกว่าจะลุ้นได้ อ๋อ ฟรีซไข่ต้องไปฟรีซไข่ก่อน
มีแนวโน้มจะฝากไหมคะ คริสว่าต้องใกล้ฝากแล้วค่ะ
อยากมีสักเท่าไหร่ดีคะพี่ มีก็มีไม่มีก็ไม่เป็นไรค่ะ